만만한 걸 원했다면 Hit you with that do-do-do-do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that เย้ อารมณ์แบบนี้นะครับ ขวัญใจน้องลิซ่า คน บุรีรัมย์ครับพี่น้องนะ ครับ ก็เลยเป็นขวัญใจผมนะครับแบล็คพิงค์นะครับ เออ อ๋อ อ๋อคนอีสานเหมือน
ใช่แล้วนะครับ ติดตามวิธีการของผมนะครับ โอ้โห
โอ้โหเกาหลีเกาหลีนะครับผมชอบ

นี่นะดู แบบนี้นะครับยกแขนยกขา ได้ใจ เออ โหสุด
เวลาเขามาที่เมืองไทยนะครับเราจะได้แอบดูเขา

เช้าตู่มาแล้วครับกับสีสันข่าวเช้าตรู่เรื่องราว
จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญชมได้เลยครับ ทิศเป้มาแล้วครับ เช้าๆแบบนี้มาดูสีสันในการเสียบตาขยายพันธุ์ของไม้ประดับกันบ้างครับ
ตั้งแต่ต้นกระบองเพชรเสียบไปอีกไม่นานเดี๋ยวตาติดก็สวยงาม
นี่แหละครับสร้างราคาขึ้นมาทันที
ขึ้นก็ฉันเก็บก็ฉัน ลงมาก็ต้องเก็บอีก
แล้วอย่างไรนี่ครับเจ้านายมะพร้าวราคาตกค่าแรงผมก็ไม่ได้
ทำไงได้ครับเอาเอาเอาเอาที่นายสบายใจนะครับนายเจ๊ยกเจ๊ยกเจ๊ยกเจ๊ยกทำก้มหน้าทำไป
มีใครอยู่บ้างไหมครับผมอยากลงไปข้างล่างอยากลงไป
งั้นได้เลยไม่มีใครขอลงไปเอง

ทุกชนิดขอเอาลงไปวางไว้หมด
ชีวิตคือการเรียนรู้ครับผมสบายสบายลงได้แล้วเย่เย่เย่
เห็นพี่ๆเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ขับปลอไปเลยครับ
ส่วนเด็กอย่างพวกเราขาสั้นตัวเล็ก
ทำยังไงได้ครับอยากขับอยากขับ
ก็เลยแอบเอารถมอเตอร์ไซค์พ่อมาลองขับดู

สตาร์ทได้ครับเย้สตาร์ทได้แล้วขึ้นรถไปเลย
เอ้ายกล้อสนุกจริง
ริง เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ
แหมแหมอยากแรงอยากเหาะอย่ามองข้ามความปลอดภัย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ